สนุกถ่ายนานนี้ เขาว่า ชอบ เอ้ยของตรงนี้

พี่พีไปออกรายการอะไร
หวานมากเลยค่ะ จริงเหรอ?
ก็ปกตินะคะ
ติหวานอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะ

ก็เหมือนเหมือนเหมือน

ลง ดูครั้งนี้มันเหมือนบอกว่าหวานเป็นพิเศษขึ้นไหมคะพอกลับมาแล้ว ใช่ไหมทุกคนพูดแบบนี้หมดเลยเพราะเรา
แบบว่าเขาก็เหมือนพยายามอะไรอย่างนี้
แล้วก็พี่ก็เหมือนก็เต็มที่กับเขา
ต่างคนต่างเต็มที่มันก็เลยแบบ

ว่าเขาดูแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย

อะไรที่แบบไม่ถูกใจกันไม่อะไรอย่างนี้
ก็เหมือนคุยแล้วก็ปรับเปลี่ยน
เราเคยบอกเขาไหมว่าว่าเหมือนเขาเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้

ต้องบอกเลยห้ามไม่บอกนะคะอะไรอย่างนี้

พี่ก็จะพูดแล้วก็จะพูดหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็เคลียร์กันไปแล้ว
คือปัจจุบันมันก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจกันมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วก็เหมือนไม่ค่อยมีอะไรที่ไม่ถูกใจกันละ
เราชมเขาบ่อยไหมคะพอเขาเปลี่ยนมาดีขึ้น
เรามีการชมเขาบ้างไหม?

เขาก็รู้ค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือน
เขาน่ารักกับพี่พี่ก็น่ารักกับเขาตลอดอยู่แล้วค่ะ
แล้วรักคนข้างอย่างนี้หลายคนมาคอมเมนต์ว่า
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ เห็นไหมครับเห็นไหม
ไม่ค่อยได้เห็นมากค่ะ

น่าจะแบบช่วงนี้คือลงตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ แสดงว่าความรักเราสดใสค่อนข้างจะมาก
มันก็เลยการทำงานเราดูมีความสุขใช่ไหม ก็มีค่ะมีค่ะ
ความสุขมันจะเปล่งออกมาจากข้างใน อ่าแต่พี่ก็ ใช่คือเราก็มีความสุขกับตัวพี่เอง
กับงานกับครอบครัวพี่ตอสก็พอแล้วก็เท่านี้ก็โอเคค่ะก็ดูแลรักษาให้แบบดี
ขออนุญาตถามถึงตัวพี่ต๊อดกลับมาครั้งนี้ เขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ค่ะ
มากที่สุดที่เราเห็นได้ ก็คือพีคว่า ต่างคนก็ต่างที่จะอยากจะดูแลสุขภาพตัวเอง
ให้แบบเหมือนแข็งแรงมากใช่ไหมคะคือเราก็อยากที่จะอยู่กับใครสักคนนึง
ก็อยากจะให้แบบอยู่ไปด้วยกันนานอะไรอย่างนี้ค่ะพี่ก็อยากให้แบบดูแลตัวเองให้มาก
ซึ่งพี่ต๊อกเขาก็เหมือนปรับเปลี่ยนแบบว่า วิถีการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช้แบบเหมือนให้แบบพอดีพอดีแล้วก็เหมือนดูแลตัวเองมากขึ้น จะพูดได้ว่าการกลับมาครั้งนี้คือเขายอมเรามากกว่าเดิมได้ไหม คือพีคอะอยากจะให้เป็นแบบว่า
ที่นี่คือไม่ได้ทำเพื่อพีนะคะแต่อยากจะให้รู้สึกว่า ทำเพราะว่าอยากจะทำจริงๆพีก็ไม่ชอบที่จะแบบว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้
ไม่ใช่คนแบบนั้นฉะนั้นคือทำเพราะว่าอยากทำจริงแล้วซึ่งซึ่งพอถ้าเกิดรู้สึกแบบนั้นนะคะ
มันก็จะไม่ฝืนกันใช่ไหมคะมันก็จะแบบ มีแรงทำไปเรื่อยแล้วก็ทำให้มันแบบดีขึ้นเรื่อย
อืมแบบนี้เราต้องมีเวลาให้กันมากขึ้นไหมครับ
มีค่ะก็หาให้

เขาดาวก็คงอาจจะอยู่ในกรุง
อืม หรือว่าเคยอยู่

ทำงานเพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงใช่ไหม
ก็ไม่ได้จ้างไปร้องเพลง แต่ก็
จริงถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็ได้นะคะ
เออ
แล้วแต่งงานเลยไหมคะ โอ้

แล้วตอนนี้คือเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
มีความสุขแล้วตอนนี้ อืมก็

ตอบไปเถอะ ดีแล้ว

ก็มีแบบว่าก็คุยกันอยู่แล้วนะคะ

ฉะนั้นคือเหมือนแล้วพี่ก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ
มันก็เลยพี่ว่าดูคิวมกราแล้วเนี่ยค่อนข้างโหด
ก็เลยรู้สึกว่าดีอยากทำงานเยอะ
เพราะปีที่เราไม่ค่อยได้ทำงานเยอะค่ะ

มันเร็วไปหน่อย มันเร็วไปหน่อยมันเร็วไปหน่อย

อย่างนี้ต้องไปดูฤกษ์ล่วงหน้าไหมเพราะว่าเออ

เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ไม่

เพราะว่าเห็นมีการพูดคุยกัน อืม

มั้งคะ แสดงว่า
ทั้งคู่ก็คิดแล้วแหละว่าคนนี้คือคนที่ใช่
ก็แบบอายุก็ไม่น้อยใช่ไหม

แต่ก็ไม่ได้คิดว่ารีบขนาดนั้นเอาชัวร์ดีกว่า
มีลูกสร้างรากฐานอะไรอย่างนี้ คือพีคตอนเนี้ย step
ของพีคคือพีคทำงานแล้วก็ใช้เวลากับ
ครอบครัวให้มากที่สุดอันนี้คือณตอนนี้แต่
ถ้าเกิดสมมุติว่าแต่งงานแต่งงานพี่ก็
อยากมีลูกพี่อยากเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นคือมันก็เลย
ตอนนี้ทำงานมันก็เลยอยากทำงานให้ได้เยอะเท่า
ที่จะทำได้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดแต่งงานอย่างเงี้
ก็ไม่ได้ทำงานมันก็จะแบบ
ก็ต้องโอเคต้องพร้อมนะ ครอบครัวว่าไงครับอยากเห็นหน้าหลานเร็วๆไหม
ไม่เลยค่ะไม่มีใครแบบว่า

ค่ะเขาก็เหมือนสบายอะค่ะ

ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีค่ะ